ถูกต้องเพราะว่าจะพาคุณผู้ชมไปที่ศูนย์สรรพสินค้าซีคอนบางแคร์ค่ะ
ที่นั่นนะคะคุณผู้ชมเขาจัดงานแอลกาดมั่วพระธาตุปีเปิ้ง
งานนี้มีสินค้าล้านนาอาหารล้านนาให้ทานกันมากมาย
เพราะว่ากาดมั่วนี่ก็คือมีสารพันสินค้าทุกชนิดอยู่ในตลาด
แล้วก็ยังมีพระธาตุปีเปิ้ง
ปีก็คือปีฮะปีเปิ้งก็คือนักสัตว์

ตั๋วเปิ้งนะฮะเมืองน้อยเมืองน้อยนะ
ตั๋วเปิ้งเนี่ยต้องอู้ขึ้นจมูกหน่อยหนึ่ง
ตัวก็คือตัวเปิ้งก็คือนักสัตว์ก็จะ
แต่แสดงว่าเป็นปีชวดปีหนูปีอะไรอย่างนี้ครับ

เขามีการจำลองพระธาตุของปีนักศัตริย์ปีต่าง

เพื่อต้อนรับปีใหม่ไทยกันด้วย
ไปติดตามบรรยากาศจากรายงานคุณธิตภาษิริพิพัฒน์ค่ะ
บรรยากาศในงานแอวตลาดกาดมั่วพระธาตุปีเปิ้ง
ได้เนรมิตให้ลานกลางฮอบีชั้นหนึ่ง
กลายเป็นเมืองจำลองตามวิถีล้านนาขนาดย่อม
ซึ่งนอกจากจะเต็มไปด้วยอาหารและสินค้า

ยังมีการแสดงศิลปะล้านนาที่หาดูได้ยาก
อย่างการตีกลองสะบัดชัย ฟ้อนสาวไหม รำดาบ

และดนตรีพื้นเมืองสล้อซอซึงจากบ้านม่อนฝ้าย
คณะศิลปะการแสดงชื่อดังของจังหวัดเชียงใหม่
ศิลปวัฒนธรรมของคนล้านนามีความพิเศษมากสำหรับข้าเจ้า
เพราะว่าเขาหันถึงเสน่ห์ความแตกต่างของชาติภัณฑ์เฮาเจ้า
ในคนเมืองนั้น ห้องคนล้านนานะเจ้า
มีไทยลื้อไทยใหญ่ไทยเขินนะเจ้าหลายชาติภัณฑ์ที่อาศัยอยู่ร่วมกัน
แต่ละคนแต่ละกลุ่มชาติภัณฑ์นั้นมีเอกลักษณ์ของแต่ละคน
แต่ละชาติภัณฑ์คือมีการนุ่งห่มมีการประดิษฐ์ประดอย
มีอาหารการกินนะเจ้าที่หลากหลายแล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเก่าเจ้า
สำหรับกาดมั่วที่ลานกลางฮอบีมีการแบ่งออกเป็นสองโซนด้วยกัน
ได้แก่โซนอาหารเหนือและโซนสินค้าพื้นเมือง
โดยโซนอาหารก็มีการขนทัพร้านค้าชื่อดัง
จากหลากหลายจังหวัดทางภาคเหนือมาเปิด
พร้อมกับเมนูขึ้นชื่ออย่างไส้อั่ว แกงโฮะ แกงฮังเล น้ำพริกอ่อง
ขนมจีนน้ำเงี้ยวและข้าวซอยเป็นต้น

ก็มีทั้งเครื่องแต่งกายบุรุษและสตรีตามสไตล์ชาวเหนือ
รวมถึงเครื่องประดับสำหรับเด็กและผู้ใหญ่
ประชาชนที่มาร่วมงานพระธาตุปีเปิ้งนะคะ
อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมผูกข้อไม้ข้อมือโดยผู้เท่าผู้แก่ค่ะ
ซึ่งกิจกรรมตรงนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งตามความเชื่อของชาวล้านนา
ที่เชื่อว่าหากได้รับพรจากผู้เท่าผู้แก่นะคะ
จะได้รับสิริมงคลและความโชคดีไปตลอดทั้งปีค่ะ
และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญที่ไม่ควรพลาด
คือการกราบไหว้พระธาตุประจำปี สิบสอง นักษัตริย์

ไม่ว่าจะเป็นพระธาตุประจำปีใจหรือปีชวด
จากพระธาตุศรีจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
พระธาตุประจำปีเป้าหรือปีฉลู
จากพระธาตุลำปางหลวงจังหวัดลำปาง
พระธาตุประจำปียีหรือปีขาน
จากพระธาตุช่อแฮจังหวัดแพร่
พระธาตุประจำปีเม่าหรือปีเถาะ
จากพระบรมธาตุแช่แห้งจังหวัดน่าน
พระธาตุประจำปีศรีหรือปีมะโรง
จากพระธาตุเจดีวัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่
พระธาตุประจำปีไส้หรือปีมะเสง
จากเจดีศรีมหาโพพุทธคายา ประเทศอินเดีย
ประจำปีสง่าหรือปีมะเมีย จากพระมหาธาตุเจดีย์ชเวดากองประเทศพม่า พระธาตุประจำปีมะเม็ดหรือมะแม จากพระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่
พระธาตุประจำปีเราหรือปีรกา
จากพระธาตุหิริพุนชัยจังหวัดลำพูน
พระธาตุประจำปีเสร็จหรือปีจอ
จากพระธาตุอินแขวนประเทศพม่า
พระธาตุประจำปีไข้หรือปีกุล
จากพระธาตุดอยตุงจังหวัดเชียงราย
สำหรับงานแอวตลาดกาดมั่วและพระธาตุปีเปิ้ง
จะมีไปจนถึงวันที่ สิบ เมษายนนี้
โดยนอกจากศิลปะการแสดงล้านนาและร้านค้าแล้ว
ยังมีซุ้มสาธิตงานหัตถกรรมตามแบบฉบับล้านนาอีกด้วย
ทิตาภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน